ทีนี้คุณผู้ชมอยากจะบอกต่ออยากให้คุณผู้ชมรวยรวยรวยรวย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมจะพาไปดูตุ๊กแก่
ตุ๊กแกเนี่ยมันไม่ธรรมดาเห็นที่วงอยู่นั่นไหมคุณสืบสกุล ทำไม
ตุ๊กแก่ที่มันมีหางสองแฉกสองหางนั้นน่ะ
เดี๋ยวมองยังไม่ชัดเดี๋ยวขอเข้าไปติดหน้าจอซะหน่อยนะ
เขยิบเข้ามาใกล้เลยค่ะแล้วก็มาดูกันตุ๊กแก่สองหางตัวนี้นั่นน่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว เออบางคนบอกว่าหางแบบนี้เหมือนปลาเลยอะ
มันเป็นแบบแฉกออกไปแบบนี้ตุ๊กแกเนี่ยมันกำลังกกไข่
อยู่ในบ้านหลังนี้เอาบอกบ้านเลขที่หน่อยก็ได้ค่ะ
บ้านบุนอกนะคะอยู่ที่กะบินบุรีปราจีนบุรี
ซึ่งบริเวณปลายหางเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นแฉกอะ

ชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าตุ๊กแก่สองหางหาดูยากนะ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าอุ้ยถ้าเกิดว่าไปอยู่บ้านใครเนี่ย
จ้าของจะรวยจะมีแต่โชคมีแต่ลาบ
แล้วเจ้าของเขาก็เล่าให้ฟังไงตั้งแต่ตุ๊กแกสองหางเข้ามาอยู่

มาวางไข่จ้ะวางไข่สี่ฟอง

คุณถ้าเกิดเขาวางไข่แบบนี้ไข่เขาจะออกมาเป็นตุ๊กแก่สองหางด้วยไหมเนาะ
งวดนี้นะชาวบ้านเขาว่าอุ้ยเอาไข่มาให้ดูด้วย
เออเพิ่งเคยเห็นไข่ตุ๊กแก
เนี่ยมันเหมือนขนมเหมือนกันเนาะ
แต่ไม่กินนะ ไม่กินฮะ ไม่กินไม่กิน

บ้านสองหนึ่งหกนี่แหละเอาไปแบบเออไปตีเลขไปซื้อลอตเตอรี่ไง
แต่บางคนเขาก็ตีเป็นอะไรนะหนึ่งสี่สองมันมาจากไหนคุณ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสี่ไข่ไง
สี่ฟองมีสองหางก็เลขสองคงอย่างนี้ละมั้ง
นั่นสิฮะประมาณนี้แหละนะคุณนะ